ตำรวจสภตลาดใหญ่จังหวัดพังงาจับกลุ่มสามหนุ่มรถโดยสารค่ะ
ซึ่งเป็นรถทัวร์วิ่งระหว่างสุราธานีภูเก็ต
เขาตั้งตัวเป็นแก๊งเลยแล้วก็ขโมยทรัพย์สินขโมยเงินของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ
ลองไปฟังเสียงคนหนึ่งในพื้นที่นะคะซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ

ซึ่งมันน่าเครียดพี่ พี่ชื่ออะไร
นายบำรุงชาญบำรุงคนนี้นะคะก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นักท่องเที่ยวต่างชาติถูกขโมยทรัพย์สินไปจากรถทัวร์คือนักท่องเที่ยวเนี่ยเล่าให้นายบำรุงฟังนายบำรุงก็เลยเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังคือก่อนหน้านี้ขณะที่ตำรวจสภ.ตลาดใหญ่อำเภอตะกั่วป่า
วจก็เลยตรวจค้นรถบัสโดยสารอย่างละเอียดนะคะ ปรากฏว่าไปเจอพืชกระท่อมสดจำนวนหนึ่งด้วย เจอของกลางเป็นเงินทั้งสกุลไทยแล้วก็สกุลยูโรค่ะ จากการสอบสวนก็รู้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายบาลาบันเดอร์ได้ลงเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ตั้งใจจะเดินทางไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาศกจังหวัดสุราธานี
แต่ทรัพย์สินในกระเป๋าที่วางไว้ใต้ท้องรถนะคะ
คุณผู้ชมเขาก็จะเก็บกระเป๋าไว้ใต้ท้องรถใช่ไหมเวลาขึ้นรถทัวร์
สินหายไปหมดเลยถูกขโมยไปหมดเลย
รู้ตัวอีกทีก็คือตอนจังหวะที่จะเอาเงินมาจ่ายค่าแท็กซี่
นายบำรุงก็เลยรีบพานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนี้นะคะ
แล้วก็รวบผู้ต้องหาได้ทั้งแก๊งสามคนค่ะ
ทั้งสามคนที่ว่านี้ก็คือนายสุชาเป็นพนักงานขับรถ
นายสมชายโต๊ะหมาดเป็นพนักงานยกกระเป๋า

ทั้งหมดก็ถูกนำส่งพนักงานสอบสวนสภตลาดใหญ่
เพื่อดำเนินคดีกระทำความผิดฐานมียาเสพติดให้โทษประเภทห้า
ซึ่งก็คือใบพืชกระท่อมสดเนี่ยนะคะไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหารักทรัพย์ผู้อื่นในยวดยานสาธารณะหรือรับของโจรต่อไปค่ะ